เรื่องของโจรอุ้มหมา
สองสามีภรรยาที่ไปก่อเหตุลักษัพ
แล้วเขาก็ทำการลักทรัพย์เป็นอาชีพเลย

ใช่ค่ะคือเอาตัวรอดใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสุขสบาย

แต่ว่าล่าสุดหลังจากที่ถูกจับกลุ่มตัวได้แล้ว
มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายก็ทยอยมาแจ้งเพิ่มเติมขึ้นนะ
เพราะว่าผู้เสียหายห้าสิบกว่าคน
มูลค่าความเสียหายนี่เป็นหลักสิบล้านนะคะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกพีรพลโชติกัสเถียร

ได้นำตัวสองผู้ต้องหาก็คือ

ซึ่งเป็นสองสามีภรรยาที่อุ้มหมา
ตระเวนไปลักทรัพย์มานาน สิบห้า ปี
นำตัวส่งฝากขังสารจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็คัดค้านการประกันตัว

เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามติดตามมาตลอดนะ
แต่ด้วยความที่ตัวผู้ต้องหาทั้งสองเอง
อย่างฝ่ายหญิงมีการศัลยกรรมใบหน้า

รวมถึงใช้บัตรประชาชนของคนอื่น

แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็คือไปจนมุม

พนักงานสอบสวนก็แยกผู้ต้องหา

ทีนี้โอ้โหพิมพ์หลายแผ่นเลยค่ะ
เพราะเขาก่อเหตุหลายพื้นที่หลายคดีเป็นสิบสิบคดีค่ะ

ก็จะต้องส่งเรื่องไปยังกองพิสูจน์หลักฐาน
ส่งให้กับสถานีตำรวจในพื้นที่ต่าง

จากทั้งที่อายุทยานนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาคร
แล้วก็พื้นที่ของตำรวจนครบานด้วย

เขาก่อเหตุมา สิบห้า ปีก็หลายพื้นที่หลายจังหวัดเหลือเกิน
ทีนี้เมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ทางด้านพ่อแม่ญาติพี่น้องของทางสองผู้ต้องหา
แล้วก็ลูกทั้งสามคนเดินทางมาเยี่ยมนะคะ
ลูกกอดคุณแม่แล้วก็ร้องไห้

ที่พ่อของผู้ต้องหามาต่อว่า

ว่าไปนำเสนอข่าวเรื่องลูกของเขา
จนทำให้ได้รับผลกระทบทั้งครอบครัว

หลังจากที่นำเสนอข่าวไปเขาเช่าบ้านอยู่ใช่ไหม
เจ้าของบ้านเช่าบอกว่าภายในสิ้นเดือนนี้ต้นเดือนนี้
จะต้องออกจากบ้านเลยนะไม่ให้เช่าบ้านอยู่แล้ว
แล้วมันก็ส่งผลกระทบกับลูกของผู้ต้องหาอีกสามคนไงคะ
จากคุณพ่อจะต่อว่านักข่าวแล้ว
บรรยากาศเมื่อวานนี้ก็มีผู้เสียหาย
ที่เขาเดินทางมามาดูของกลาง

ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีเขาก็เลยตั้งเป็นศูนย์อำนวยการค่ะ

เป็นศูนย์อำนวยการโจรอุ้มหมา
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการที่จะขอคืนทรัพย์สินที่ถูกโจรกรรมไป
แล้วก็ชั้นสองมันก็จะมีทรัพย์สินต่างที่ผู้เสียหายเขาจะมาดู

ทีนี้ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้เสียหาย
เขาเล่าพฤติการของคนร้ายตอนที่เข้าไปลักทรัพย์ในร้านของเขา
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะคะ ว่าผู้เสียหายเนี่ยก่อโดนผู้ต้องหาในก่อเหตุยังไงบ้าง
เปิดร้านขายเสื้อผ้าเด็กค่ะ กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ด ค่ะก็จะมีผู้หญิงเข้ามาก่อนทีแรกก็จะมาเดินดูเสื้อผ้าของเด็กที่ร้านจะขายเป็นส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้หญิง เขาก็จะเข้ามาคุย คุยนู่นนี่นั่นแล้วก็ ที่ไหนครับ ครับ

เข้ามา เข้ามาในร้านแล้วก็

เสื้อผ้าให้หน่อยเพราะว่าเขาจะซื้อไปฝากลูก
เขาไม่ได้อยู่กับลูกเราก็เลยถามว่าอ๋อ

แล้วเราก็เลยเดินออกมาเอ่อ
ช่วยเขาเลือกของเขาก็จะเดินเข้าไปข้างใน
ใกล้ๆกับเคาน์เตอร์เพราะตรงนั้นเนี่ยจะมีเสื้อผ้าแขวนด้วย อ่า ครับ

เขาก็เดินออกมาเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวผมมา

เราก็รู้สึกว่าเขาไม่กลับมาแล้วเราก็

อืมครับผม ในนั้นก็จะมีกระ
สตางค์ทุกอย่างทั้งหมดมีเงินอยู่ประมาณหมื่นสามแล้วก็กุญแจรถฟอร์จูเนอร์

คนนี้แน่นอนแล้วก็เห็นกระเป๋าตัวเอง

ครับผม ค่ะก็เลยโทรมาแล้วก็
ว่ามาดำเนินการได้เลย ดีใจมากแต่ว่าได้กระเป๋าแค่ใบเดียวอีกใบหนึ่งไม่ได้ ดีใจไหมครับ เนี่ยค่ะ
พี่ท่านนี้คือเห็นทรัพย์สินของตัวเองในทีวี
ก็เลยเดินทางมาเชื่อว่าจริงก็ยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนนะคะ
คือใครที่รู้ตัวว่าสองสามีภรรยาคนนี้
ไปก่อเหตุที่ร้านของตนเองเนี่ยสามารถเดินทางไปได้เลยนะคะไปดูของกลางได้
นั่นเองเพราะเขาตั้งเป็นศูนย์อำนวยการโจรอุ้มหมาเอาไว้ที่ชั้นสองเลยครับ

เมื่อก่อนนะเขาก็ใช้ลูกลูกคนเล็กไงอุ้มไป
ไปก่อเหตุพอลูกโตหน่อยก็ใช้เป็นน้องหมาแทน

แล้วก็จะสั่งของที่ร้านเยอะเลย

บางคนก็บอกว่าสงสารน้องหมาเนอะ
รู้อิโน่อีเหน่ก็โดนอุ้มไปเป็นโจรกับเขาด้วย

ก็มีทีมข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละลงพื้นที่ไป
สอบถามข้อมูลจากคนที่พักอาศัยอยู่ใกล้
ก็คืออยู่บ้านพักย่านปากเกร็ดนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหตกใจเพิ่งรู้ว่าอาศัยอยู่กับโจร

ส่วนผู้เสียหายอีกคนนึงเนี่ยนะก็เปิดใจบอกว่าโอ้ยเรื่องนี้อุตส่าห์ปิดบังมานาน
แต่ก็ดีใจค่ะที่จับโจรได้นะคะ
ซึ่งเป็นบ้านที่นายอภิชาติบุญเรืองและนางทิยาตาบุญเรือง
โจรผัวเมียที่อุ้มหมาตระเวนลักทรัพย์มาพักอาศัย
คือเป็นการเช่าอยู่ในลักษณะเป็นทาวน์โฮมสองชั้น
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลประจำประตูหมู่บ้านเลยเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างในค่ะ
แต่ได้รับข้อมูลจากผู้ที่อยู่อาศัยภายในหมู่บ้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าสองโจรผัวเมียมีพฤติกรรมตระเวนลักทรัพย์เนี่ย
ตกใจนะคะเพราะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
โดยครอบครัวของทั้งสองเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้หลายปีแล้ว
อยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคนแล้วก็ยังมีหมาอีกหลายตัว
มีหมาเล็กหมาน้อยหมาตัวใหญ่ตัวเล็กเยอะแยะนะคะ
และหลังจากที่สองผัวเมียนี้ถูกจับกลุ่ม
ลูกทั้งสามคนก็ต้องอยู่กันตามลำพัง
ซึ่งก็จะมีตาของเด็ก ซึ่งทำอาชีพขับแท็กซี่เข้ามาดูแล
ก็คือมีสองสามีภรรยาแล้วก็ลูกรวมเป็นห้า
ทีนี้หมาที่นำไปก่อเหตุเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่า
ก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ในบ้านหรือเปล่าด้วยนะคะ
ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหมาที่ก่อเหตุเนี่ย
คือก็ไม่ใช่หมาที่เขาซื้อมาเลี้ยงเองนะ
เป็นหมาที่ไปขโมยเข้ามาอีกทีนึง
โอ้โหคุณผู้ชมแต่ล่าสุดเนี่ยนะ
เจ้าของบ้านที่ได้ให้สองคนนี้เช่าอยู่
บอกว่าให้ทั้งสองคนย้ายออกภายในสิ้นเดือนนี้
ก็คือไม่เกินวันพรุ่งนี้จะต้องย้ายออกแล้ว

ที่ผ่านมาครอบครัวนี้เคยขโมยลูกหมา
แล้วไม่ได้เอามาเลี้ยงนะเอาไปขาย

เพื่อนบ้านเขาบอกอย่างนั้นส่วนเรื่องทรัพย์สินที่ทั้งคู่ได้มาเพื่อนบ้านบอกว่าก็เท่าที่

กระเป๋าแบรนเนมไปประกาศขายในไอจีบ้างลูกคนที่สองก็เอาแหวนเพชร
ไปขายที่ห้างสรรพสินค้าย่านบางใหญ่บ้าง
งอะลองฟังเสียงเพื่อนบ้านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันค่ะ เพิ่งมารู้ตอนออกข่าวกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยแหละ ไอหมาตัวที่
มันอยู่ในข่าวเราเห็นไหมครับว่า
ยังอยู่ที่บ้านเนี้ย อืมก็เขาก็เอาไปด้วยไม่ใช่เหรอตำรวจผมก็ไม่เห็น เฮ้อ คืนมาแล้วครับผม มีญาติเขามารับไปละ ไม่เห็นนะ อันนี้ไม่เห็นนะแต่เห็นเขาบอกว่าตอนตอนย้าย
ดูหมาหน่อยเฮ้ยหมาตัวนี้เขาบอกสี่หมื่นแล้วลุงเขาตัวเล็ก
ก็มันเทาอีกอย่างกระเป๋าแบรนด์เนม
คือเด็กมีปัญญาหาได้ขนาดนั้นเหรอ

บอกมาเขาเห็นว่าเอาแหวนไปขายเขาเขาสนิทกับคนนั้น เออเขาเลยคุยกัน
เปิดเผยแต่คือนี่คือเรื่องนี้คือนานมากแล้วไอ้เรื่อง
ขายแหวนเพชรคือนานมากๆแล้วอันนี้เขามาเล่าให้ฟังคนโตมีส่วน
อันนี้ผมยืนยันคนโตมีส่วนเพราะว่ามันเคย

หมามาแล้วเด็กมันรู้ตัวทันมันเลยขึ้นรถแล้วก็หนีหายไปเลย

ว่าพ่อแม่เขาไปขโมยหมา

ดักรอล่อซื้อเขาอะแต่อันนี้เรื่องนี้มันนาน
อันนี้เรื่องนี้มันนานมาก
ไปหาผู้เสียหายอีกคนนึงค่ะ
อยู่ที่ย่านวัดเสมียนนารีคือนางสาวพลอยประพัดทองมานะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าดีใจค่ะที่ตำรวจสามารถจับสองคนนี้ได้
เพราะว่าเธอเคยถูกสองคนนี้มาก่อเหตุลักษัพถึงสองครั้ง
ครั้งแรกย้อนไปนู่นค่ะสิงหาคม สองพันห้าร้อย
จำเหตุการณ์ได้ดีทั้งคู่ขับรถเก่งป้ายแดงมาจอดหน้าร้าน
เธอทำคลินิกความงามเสริมความงามด้วยนะคะชื่อดังเลยด้วยนะ
ขับลงมานะคะแล้วก็อุ้มลูกตอนนั้นเนี่ยอุ้มลูกประมาณขวบกว่าเข้าไปด้วย
ทั้งคู่ก็แต่งตัวดีเข้าไปในร้านพอเข้าไปในร้าน
คุณธิยาดาเนี่ย ผู้ที่เกาะเหตุเนี่ยก็ไปสอบถามเธอเกี่ยวกับเรื่องของครีมทาผิว
คุยกันที่เคาน์เตอร์ขณะที่ตัวคุณผู้ชายนายอภิชาตินี่นะคะ
อุ้มลูกอยู่ที่โซฟาแล้วก็ปล่อยให้ลูกอายุขวบกว่า
กำลังเดินต่อแตะต่อแตะเลยเนี่ยนะไปวิ่งเล่นในร้าน
และพยายามผลักให้เด็กเข้ามาวิ่งในเคาน์เตอร์ที่เธอยืนอยู่
เพราะจุดที่เธอยืนมีกระเป๋าที่ใส่ทรัพย์สินเป็นเงินพันบาท
เหลี่ยมทองแล้วก็โทรศัพท์อีกสองเครื่องนะคะ
ก็วนเวียนมาอยู่แบบเนี้ยแล้วก็ทำทีเหมือนกับว่าอะ
อุ้มเด็กออกไปจากจุดที่เธอยืนอยู่
ส่วนนางทิยาตาก็ยังชวนคุยตลอดนะคะ
เพื่อเบ่งเบียนความสนใจแล้วก็ตัดสินใจซื้อครีมกระปุกหนึ่ง
จ่ายด้วยบัตรเครดิตแต่ปรากฏว่ารูปไม่ผ่าน
เธอก็บอกว่าอะงั้นเดี๋ยวจะไปกดเงินก่อนนะคะ

สุดท้ายย้อนกลับมานะก็ยังจะมาเอาครีมหนึ่งกระปุกอยู่
แต่ช่วงระหว่างที่กลับมาจะจ่ายเงินเนี่ย
ก็ปล่อยให้เด็กเข้าไปวิ่งเล่นในเคาน์เตอร์อีก
นายอภิชาติคนเป็นคุณเป็นพ่อนี่นะผู้ชายเนี่ย
ก็เข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็จะไปอุ้มลูกออกมา
แต่ใช้โอกาสนั้นแหละหยิบกระเป๋าออกมาด้วย
เนี่ยวิธีการของเขาก็คือใช้วิธีประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คือก่อเหตุปี ห้าหนึ่ง นะคุณ ห้าหนึ่ง

คือลูกคนเล็กนะคะที่บอกอายุขวบกว่า

สุดท้ายเธอก็มารู้ตัวว่าของเธอหายไปนะคะ
ก็เลยไปแจ้งความแล้วก็อายัดบัตรเครดิต
ส่วนปีห้าสาม สองคนนี้กลับมาที่ร้านอีกค่ะ
แต่เธอบอกว่าจำหน้าไม่ได้แล้วเพราะทั้งคู่หน้าเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
คราวนี้ไม่ได้อุ้มลูกแล้วอุ้มหมาตัวเล็กอุ้มเข้ามาแทนนะคะ

เจ้าของร้านนี่นะคะคือคุณวงพลอยประพัดเนี่ย
เก็บเงินไว้สามหมื่นบาทเอาไว้ที่เดิมนี่แหละ
แล้วนางทิยาตาก็ชวนเธอคุยเรื่องข้อเสริมความงามเหมือนเดิมค่ะ

ส่วนนายอภิชาติก็ปล่อยหมาให้ไปวิ่งเล่น
ในจุดที่เธอยืนในจุดที่เธอเก็บเงินไว้อีกเหมือนกัน

ท้ายที่สุดก็ไปอุ้มหมาออกมาแล้วก็ขโมยของออกมา

บอกว่าแหมไม่คิดเลยว่าแต่งตัวดี
แต่จะมาทำแบบนี้จะมาเป็นโจร
แต่ก็ขอบคุณนะที่ทำให้เธอระแวดระวังตัวมากขึ้น
เธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอไม่กล้าบอกใคร
เพราะกลัวจะถูกด่าว่าแหมถูกโจรคนเดิมมาขโมยถึงสองครั้งน่ะ
เธอบอกสิทธิ์ใจสภาพเนี่ยย่ำแย่มากเลย
เสียใจเสียเงินด้วยอุตส่าหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง
แต่ถูกโจรขโมยไปอย่างง่ายเลย

จำนวนเงินอะจะมากจะน้อยอะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีเงินจ่ายค่าไฟอะ แล้วก็เอาไปอะไฟคุณตัดไหม
แล้วถ้าคุณไม่มีเงินให้พ่อให้แม่คุณแล้ว
ษา แล้วเขาเอาก้อนนั้นไปอะคุณจะทำยังไง เขาเอาไปใช้แบบ เพราะฉะนั้นเหตุผลของเงินจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งพันอะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ถ้าโอเคคนที่เขารวยอยู่แล้วเขามีทุกอย่าง
เขาอาจจะไม่ได้เสียใจมากเท่ากับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหรือกลุ่มคน
อาหารเช้ากินข้าวเหมือนโป๊วงพลอย
เพราะฉะนั้นการติดคุกของเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะสะสมกับสิ่งที่เขาทำกับสิบห้าปีนี้ไหม
เจ้าทุกข์ทุกคนอะ เสียใจทุกคนค่ะ
ถ้าจะฝากบอกเขาเหรอคะอยากให้เขากลับตัวเป็นคนดี
พลอยก็ยังเชื่อว่ากรรมมันมีจริง ถ้าเขาเป็นคนดีเร็ว กรรมจะได้ไม่ตกทอดสู่พันธุกรรม
เขาทำกรรมเลวลูกเขาต้องได้รับ ถ้าเขารักลูก ให้เขาคิดใหม่ทำใหม่ มันยังไม่สาย
ไอ้ที่มันเกิดไปแล้วมันมันเอาคืนไม่ได้หรอกแต่คนเราจะแก่แค่ไหนมันสำนึกผิดได้อยากให้เขาสำนึกผิด

ผู้เสียหายพูดได้ดีเหลือเกินใช่คือ
พ่อแม่ตอนนี้เนี่ยก็ไปอยู่ที่ศาลจังหวัดปทุมธานีส่งฝากขังแล้วแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยสงสารหมดเลยนะ

โดนขโมยไปอะ ค่าไฟอะแล้วพ่อแม่รออยู่แล้วเงินถูกขโมยไปอะ ใช่ ใช่
อย่างเจ๊หมวยเนี่ยนะที่ปฐุมธานีเขาบอกว่าเป็นร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนี่
ก็ร้องไห้เพราะว่าทองที่โดนขโมยไปเนี่ยยี่สิบบาทน้ำหนักยี่สิบบาท

ค่ะนะฮะก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ